เหตุการณ์เกือบจะเกิดซ้ำรอยในจุดสลดนะฮะ
ทางรถไฟที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ที่เคยเกิดเหตุรถบัตรกระถิ่นถูกรถไฟชน

พยายามมีเจ้าหน้าที่คอยมาเตือน
ว่ารถไฟจะมาผ่านเส้นทางนี้ให้รถหยุด

ไม่ฟังคำเตือนฝ่าขึ้นไปบนราง
เกือบจะถูกรถไฟชนแล้วไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ
นี่แหละฮะโอ้โหคือคุณไม่รู้เหรอว่า
จุดนี้มันเคยเกิดเหตุสลดครั้งใหญ่
โศกนาฏกรรม สิบเก้า ศพมาแล้ว
คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะ
บ่ายโมงตรงนะครับบริเวณจุดตัดทาง

หมู่ที่ ห้า ตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็ต้องย้ำแหละครับว่าจุดนี้คือจุดเดียวกัน
กับที่เคยเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถบัตรกระถิ่น
จนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก สิบเก้า ศพ
ฝ่าสัญญามือของเจ้าหน้าที่
ที่เจ้าหน้าที่พยายามโบกห้ามไม่ให้ขับข้ามไปแล้ว

แต่คนขับรถกระบะเอ๊ะทำไมถึงไม่สนใจ
ฝ่าฝืนและขับตัดหน้ารถไฟแบบฉิวเฉียด
รถไฟก็เปิดหวูดเสียงดังนะฮะ
ทุกคนที่จอดรออยู่ตรงนั้นนะครับ
ชาวบ้านชาวช่องตกอกตกใจเลย
กลัวว่ามันจะมีคนตายอีกนะฮะ
ในคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกไปได้ยินเสียงหวูดรถไฟ
ได้ยินเสียงความตกใจของคนที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกว่าอยากจะเตือนนะ
ไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตานะครับ
ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ตำหนิคนขับรถกระบะ

ด้านของนางสวิงสุขสำอาง

ชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ไม่อยากให้มีการสร้างทางเสมอแนวจุดตัดรถไฟเลย
เพราะอาจจะทำให้คนตายมากยิ่งขึ้น
คนส่วนใหญ่ไม่สนใจสัญญาณเตือนอีกต่างหาก
เพราะทุกคนก็พยายามจะข้ามทางรถไฟ
รีบร้อนจะไปทุรงธุระอะไร
แต่ก็ถือว่าเป็นความประมาทของคนขับ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่ใช่ความผิดของรถไฟเขา

นี่คือชาวบ้านเขาอยู่กับรางรถไฟมาตลอด

เขาก็เลยแนะนำอยากให้คนที่ใช้ทางลดความเร็ว
หากจะมาเพิ่มระดับความสูงถนน
ก็จะทำให้คนที่อยู่ข้างทางรถไฟเดือดร้อน
หมายถึงว่าถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีการปรับปรุงเส้นทางข้ามรถไฟใหม่เนี่ย

ก็อาจจะทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเดือดร้อน
เพราะว่าน้ำมันอาจจะไหลมาท่วมบ้านเรือนประชาชนได้

ก็คิดหาวิธีอื่นในการแก้ไขปัญหาแทนนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
ได้ตรวจสอบจุดตัดตรงทางข้ามรถไฟ

ก็มีการแก้ไขสัญญาณไฟ
แล้วก็ทัศนียภาพอะไรต่างนะฮะ
แล้วก็บอกว่าเมื่อรถไฟ ถึงจุด ตัด ประมาณห้าร้อยเมตรแต่ ก็ยัง มีคน
สัญญาณไฟที่ติดตั้งไว้

เตือนให้คนที่กำลังจะขับรถข้ามทางรถไฟให้หยุด

บอกว่าขอให้ทุกท่านใช้ทางข้ามทางรถไฟ
ด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดเหตุสลดขึ้นอีกนะครับ